ขึ้นแท็กซี่ชาวกรุงเคยสังเกตไหมคะ
ว่าแท็กซี่เนี่ยเขาจะต้องมีทะเบียนด้านหน้าและด้านหลัง
แล้วก็ด้านข้างตีเป็นตัวเลข
แล้วทะเบียนเหล่านั้นจะต้องไปขึ้นทะเบียนขออนุญาตกับกรมการขนส่งทางบก
เพื่อขออนุญาตเอารถคันนี้มาขับเป็นรถสาธารณะครับ
ก็จะทำให้จำนวนรถแท็กซี่มีจำกัดถูกไหมคะ
ปรากฏว่ามีคนเอาทะเบียนจริงของแท็กซี่ที่ได้รับอนุญาตเนี่ย
มาสวมเป็นทะเบียนของตัวเองเพื่อจะเอารถของตัวเองเนี่ย
ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตไปขับรับผู้โดยสารพอจับได้

ว่านี่แหละรถพี่นี่ อ๋อ เปลี่ยนแป้งนี่เปลี่ยนป้ายนี่ อ๋อเหรอครับ

ยางมะตอยพี่ยางมะตอย เหรอ

ไม่ผิดอะพี่ผิดไหมเนี่ยเปลี่ยนป้ายอย่างนี้

นี่แล้วด้านนี้เราพี่มาดูดิยางมะตอยไหมเนี่ย

ฮะ

เปลี่ยนจากเลขสามให้เป็นเลขแปดได้เฉยเลย

คือแท็กซี่ส่วนบุคคลที่เขาไปขึ้นทะเบียน

แกก็เลยไปเอาสติ๊กเกอร์สีดำเนี่ย

มันจะได้ไปพ้องกับรถที่เขาขออนุญาตถูกต้อง

นิยมตัวเลขที่เขาบอกว่ามันเลขเดียวกันนะ นั่นแหละค่ะ

ยางมะตอยมันกระเด็นใส่
จากเลขสามไปเป็นเลขแปดเฉยเลยทีนี้คนที่ถ่ายคลิปบอกว่านี่มาดูข้างรถเนี่ยมาดูข้างรถนี่มาดูข้างรถนี่ยางมาตอยด้วยไหม คือ ยางมาตอยด้วยเออเนี่ย ค่ะ คือเห็นไหมแต่ยางมาตอยอะไรสีขาวล่ะเห็นไหม ยางมาตอย ไม่รู้ จะไปยังไงแล้ว
ข้างรถต้องมีทะเบียนเหมือนกัน
ซึ่งเป็นทะเบียนชุดเดียวกับด้านหน้าและด้านหลัง

มาเติมเหมือนกันจากเลขสามให้เป็นเลขแปด

เออนี่แหละค่ะคุณผู้ชม

คนขับรถแท็กซี่เนี่ยเสื้อฟ้าเนี่ย

นี่คนนี้ค่ะเริ่มออกอาการไม่พอใจแล้ว

ตำรวจจากสนวัดพระยาไกรนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้เรื่องของเรื่องที่มันเกิดขึ้นแบบนี้

นี่ตำรวจเขาก็มาถ่ายมาทำหน้าที่นะคะ
ทีนี้คนขับรถแท็กซี่ตัวจริงก็คือคนที่ถ่ายคลิปนี่แหละ

ใช่เขาบอกว่าเขาเป็นคนขับรถแท็กซี่

นี่ให้คุณตำรวจไปตรวจมิเตอร์ด้วยนะ
ว่ามิเตอร์ไปปรับเรื่องของค่าโดยสารหรือเปล่า

สุดท้ายแล้วตำรวจสนวัดพระยาไกร
พอได้รับแจ้งแบบนี้ก็มาในท้องที่ที่เกิดเหตุ

แต่บางคนเนี่ยคือไปคอมเมนต์นะ

ปล่อยให้รถแท็กซี่เนี่ยเนี่ย
สวมทะเบียนปลอมแล้วมาขับรับผู้โดยสารแบบนี้

คัญตำรวจก็อาจจะตรวจราไม่ทั่วถึง

คือบางคนเนี่ยรู้ทั้งรู้นะตัวเองทำผิด
โดนจับได้แบบนี้แล้วยังไม่ยอมรับเลยใช่ไหม เออ